มันยังคงมีกรณีพิพาทเกิดขึ้น

มีคุณลุงแท็กซี่คนนึงพยายามจะไปถ่ายคลิป
ชายคนหนึ่งที่ขับรถมารับแฟนสาว
คือถ่ายในลักษณะเหมือนกับไปละเมิดเขาด้วย

แล้วก็โพสต์เรื่องนี้ผ่านโลกโซเชียล
เตือนเรื่องนี้ให้ช่วยกันตระหนักด้วยว่า

เพราะว่าลุงขับแท็กซี่ที่มาถ่ายคลิปแฟนนุ่มเขา
เพราะคิดว่าเป็นแกรปคาร์ไง อ๋อแต่จริงๆ

ไปดูภาพนี้กันหน่อยค่ะ ก็คือแบบนี้ไงไม่ เป็นไร ทำไมถ่ายผมอะฮะ ผม ไม่ว่านะผม ลบหน้าไงผมไม่ลบนะ อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปฟ้องได้เลยฟ้องได้เลย ฟ้องได้เลย ครับ ถ้า สำหรับก็ต้องถ่ายไว้ก่อนส่วนใหญ่จะ ออกหนีไม่หมดไง ไม่พี่ไม่ต้องถ่ายกลับเป็นไร แล้วพี่ คะลบลบคลิปกันทั้งคู่ลบคลิปไม่ลบก็ไม่เป็นไรค่ะหนูดัง กันโอเคได้ จ้าโอ เคจ้าเจอ กัน แล้วพี่รู้จริงไหมคะมาถ่ายพี่รู้จริงไหมคะ อ้าวก็มันก็คือนี่ไงต้อง
ไปดูภาพนี้กันหน่อยค่ะ

ดูสิเอามือถือมาถ่ายคลิป

ระบุข้อความโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับใครที่มีแฟนขับรถมารับ

มีลุงโชเฟอร์ขับรถแท็กซี่คนนี้เนี่ย

พยายามถ่ายป้ายทะเบียนและหน้าแฟนเรา

ว่าคนขับแท็กซี่กำลังถ่ายรูปอยู่
แล้วก็ยังมีปากเสียงกับผู้โดยสารที่อยู่ภายในรถเก๋ง

และท้าให้ตรวจดูบัตรประชาชนด้วยว่านามสกุลเดียวกันด้วย
และยังชี้นะคะว่าการมาถ่ายรูปแบบนี้มันเป็นการละเมิดอย่างมาก

ถ่ายรูปกันไปกันมาเนี่ยแหละค่ะสุดท้าย

ชายที่ขับรถแท็กซี่เขาก็ปล่อยรถคันนี้ออกไป
หลังมีการแชร์คลิปนี้ออกไปชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลายบ้างก็ว่า

ภาครัฐควรจัดระเบียบให้ชัดเจนค่ะ
ส่วนการที่แท็กซี่ไปถ่ายรูปแบบนั้นมันก็เป็นการละเมิด

และแท็กซี่ปัจจุบันนี้มีปัญหามากมาย
อันนี้เป็นความเห็นหลายคนเขาก็ให้ความเห็นมา